กรณีวินจักรยานยนต์รับจ้างทะเลาะวิวาดกันนะครับ
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตที่ซอยอุดมศุกร์
ซึ่งมีเรื่องของผลประโยชน์กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั้นจะจริงหรือไม่
วันนี้สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยจัดเสวนาหาคำตอบเรื่องนี้นะครับ เจาะประเด็นจากรายงานครับ วงเสวนาของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเรื่องวินรถจักรยานยนต์ตะลุมบอนยิงกันตายกลางเมืองปัญหาเกิดจากอะไรโดยหยิบยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซอยอุดมสุข
จนมีผู้เสียชีวิตขึ้นมา และเจาะลึกลงไปในเรื่องของผลประโยชน์มูลค่ามหาศาลเป็นประเด็นหลัก โดยมีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่และภาครัฐคอย
ช่วยเหลือ เฉลิมช่างทองมะดันนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทย
รับว่าในปัจจุบันยังคงต้องต่อสู้กับผู้มีอิทธิพล
ที่อยู่เบื้องหลังวินรถที่ไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งภาครัฐไม่ได้ให้ความช่วยเหลืออย่างจริงจัง
และยิ่งมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาด้วย

สามารถกระทำอยู่ภายใต้การดูแลของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ได้
นี่คือต้นเหตุที่มันเกิดเหตุร้ายขึ้นมาจริงก็คือว่า

ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ตรงนั้น
เราเป็นวินเนี่ยเราไปร้องขอให้ท่านช่วยเหลือเรื่องวินเถื่อนก็ดี
เรื่องที่มาตั้งวินทับซ้อนก็ดีเนี่ย
มันไม่ได้รับการตอบสนองจากภาครัฐที่ดูแลอยู่ตรงนั้น
พอไม่รับการตอบสนองเนี่ยจากห้าคนเป็นสิบคนจากสิบคนเป็นร้อยคน
คนร้อยคนมันตั้งกลุ่มอยู่คนละสองฝั่ง
ความกลัวกันมันไม่เกิดนะมันไม่มี
พอมันไม่มีปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเหตุให้มันต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน

เราอยากจะให้รู้ว่าเส้นทางความโหดร้าย

มันเป็นวินที่เขาไม่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้อง
ส่วนพวกเราเนี่ยที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องเนี่ย
สิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงเลยเนี่ยก็คือว่า
เราทำผิดกฎหมายไม่ได้

ผู้ที่ทำวิจัยและศึกษาปัญหานี้มาโดยตลอด
ระบุเสื้อวินมีมูลค่ามหาศาล

ทำให้เกิดเงินหมุนเวียนจำนวนมาก
เป็นที่ต้องการของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่

หากปฏิบัติถูกต้องกับสี่หน่วยงานหลัก
ที่ดูแลทั้งกรมขนส่งทางบก
กรุงเทพมหานครตำรวจและทหาร
ทำไมยังต้องมีการจ่ายเงินให้กับผู้มีอิทธิพล
จริงหรือไม่ที่สื่อหลายสื่อ
โดยเฉพาะทางช่องต่างเนี่ยบอกว่า
เสื้อวินเนี่ยมันมีมูลค่านะครับ
ผมยกตัวอย่างนะฮะวินที่แพงที่สุด

เขาบอกตัวหนึ่งแสนหนึ่งขึ้นไป
อยู่บริเวณรถไฟฟ้าแสนหนึ่งขึ้นไป
ถ้าตามหลักเนี่ยมีสี่หน่วยงานหลัก
จดทะเบียนกับสี่หน่วยงานหลัก
ขึ้นทะเบียนกับสี่หน่วยงานหลัก
จดแจ้งการทำธุรกิจกับสี่หน่วยงานหลักนี้แล้วทำไมต้องจ่ายค่านักเลงครับ อันนี้คือปัญหาที่ตามมา ด้านวินรถจักรยานยนต์รับจ้างสะท้อนความทุกข์ที่เจอมากับตัวว่าหากจะเข้ามาขับในวินเหล่านี้หรือวิน
ที่มีผู้มีอิทธิพลดูแล จะมีการเรียกเก็บค่าคุ้มครอง จ่ายให้กับหัวหน้าวิน โดยหัวหน้าวินที่เรียกเก็บจะอ้าง
ว่าต้องส่งให้กับผู้ที่ดูแลที่เรียกว่านาย หากไม่จ่ายก็จะโดนก่อกวน แม้จะเคยร้องเรียนไปจนทหารเข้ามาตรวจสอบ อิทธิพลเหล่านี้
ก็หายไปและกลับมาใหม่พร้อมกับตัวพวกเขาเองตกเป็นเป้าที่จะถูกทำร้ายร่างกาย
สอดคล้องกับที่พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร
อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลำลูกกา
และคอลัมนิสต์เสียงประชาชนปฏิรูปตำรวจ
มองว่าปัญหานี้สะสมมานาน
ผู้บังคับใช้กฎหมายไม่เอาจริงเอาจังตั้งแต่ต้น
พอเกิดเรื่องจึงค่อยมาดำเนินการภายหลัง
โดนถีบรถบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็เราก็ไปแจ้งความ
พอไปแจ้งความก็จะช้าหน่อยครับ
ไปสักสี่โมงกว่าจะเสร็จก็ประมาณสักบ่ายสอง

มีเขาแกล้งเบรกให้รถชนบ้างอย่างนี้ครับ

บัตรประชาชนใบเดียวถ่ายสำเนามาสามารถขับได้
มีแถวจังหวัดนนท์

มันจะไม่มีการกระทำซ้ำอีก
แต่ปัญหาว่ามันไม่ได้ถูกยับยั้ง

การลงโทษการจับกุมผู้กระทำความผิด
ระบบงานรักษากฎหมาย นะครับท่านนายก
ท่านก็พูด บอกว่าเนี่ยพอหลังจากเกิดเหตุที่อุดมสุขแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่าเนี่ย ต้องนำตัวผู้ทำผิด

มีการสำรวจราคาเสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แบ่งตามปริมาณผู้โดยสารและพื้นที่เศรษฐกิจ
โดยเสื้อวินมีมูลค่าตั้งแต่ สามหมื่น
ไปจนถึงสูงสุด แปดแสน บาท

เงินมูลค่ามหาศาลเหล่านี้จ่ายให้กับใคร

จัดระเบียบวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเป็นวาระแห่งชาติ
จนสามารถนำผู้ขับขี่มาขึ้นทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งแสนราย
ขณะที่บางส่วนที่เป็นวินเถื่อน
ยังคงได้รับความคุ้มครองจากผู้มีอิทธิพลจนถึงทุกวันนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน